ไปทำงานต่างประเทศมาแล้วมาทางนี้หน่อยจะชวนคุยผมเองก็มีประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับคนไปทำงานต่างประเทศ นะครับ ครับ
ทุกผีน้อยลุงบุญชูโดนทิ้งศพบนยอดเขาก่อนจะไปเนื้อหาสาระของข่าวนี้กับน้ำแข็ง
ผมจะพูดถึงเรื่องผีน้อย ที่มาของคำว่าผีน้อยจริงๆมันมีอยู่สองแนวทาง เออ
ผีน้อยในแบบที่คนไทยเข้าใจก็คือ คนที่หลบหนีไปทำงานต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายโดยเฉพาะที่ประเทศเกาหลีใต้ ค่ะ
คือเข้าไปแล้วเป็นผีใช่ไหมนะครับก็หลบเข้าไปน้อยก็คือผีน้อยหาไม่ค่อยเจอหลบ เก่งอันนี้ผีน้อย ส่วนปีน้อย อ๋ออ๋อ
งานในต่างประเทศเหมือนกัน อันนี้ เล่าเรื่องปูทางพี่น้อย ค่ะ
ผีน้อยก่อน แต่ทีนี้คือผีน้อยอันนี้ที่รู้เนี่ย
ลุงบุญชูเนี่ยเข้าไปทำงานที่เกาหลีใต้
แบบผิดกฎหมายแหละ คิดดูสิไปอยู่ เกาหลีใต้นะคุณผู้ชม อ่า ตำรวจรอรอ
ส่งตังค์มาให้กับที่บ้านเนี่ยสิบเอ็ดปีแล้วนะ
แล้วจู่ขาดการติดต่อไปเลยอะค่ะเอาทำยังไงอะ
อันนี้คือตำรวจเกาหลีใต้นะไปไปหาว่าเอ๊ะ
ลุงเนี่ยลุงอยู่ที่ไหนลุงบุญชูอยู่ที่ไหนค่ะ
สุดท้ายไปเจอลุงเป็นศพอยู่บนภูเขา
เหตุการณ์นี้เนี่ย คนไทยใน เกาหลีใต้นี่ก็ประสานนะคะ นั่นบ่เถ้าแก่
ให้ตำรวจของเกาหลีใต้เนี่ยพาพาไปหาไปตามหาลุงบุญชูหน่อย
ลุงบุญชูอายุหกสิบเจ็ดแล้วค่ะเป็นแรงงานไทยที่อะ
ลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายที่เกาหลีนั่นแหละ
แล้วลุงเนี่ยทำงานอยู่ที่ฟาร์มหมูในเมืองโพชอนของจังหวัดคยองกี
ทำมานานแล้วอะสิบเอ็ดปีแล้ว
ทีนี้พอขาดการติดต่อกับครอบครัวที่เมืองไทยไปตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมา

แล้วกลุ่มคนไทยในเกาหลีใต้เขาก็มีการโพสต์ละ
ลงโซเชียลตามหาคุณลุงบุญชูกัน
ถามไปถึงนายจ้างของลุงบุญชูนะ
ลุงบุญชูบอกแบบนี้นายจ้างบอกแบบนี้

แต่ว่าคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการตามหาเนี่ย

เขาบอกว่าเขาเขาไม่เชื่อ

เพราะว่า ลุงเอง พูดภาษาเกาหลีไม่ได้ อายุเท่าใดพี่
คุณฟาริดาก็ขับรถตะเวนตามหาไปถึงฟาร์มหมู

ตำรวจทำไงก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตอนแรกตำรวจก็คิดว่าลุงบุญชูจะหนีไปหรือเปล่า
แต่ฟาร์มข้างก็ยืนยันนั่นแหละบอกว่าไม่ได้หรอก
เพราะว่าลุงบุญชูพูดภาษาเกาหลีไม่ได้

ไปดูกล้องวงจรปิดหกตัวในฟาร์ม
แล้วมันมีนาทีหนึ่งคุณผู้ชมที่เห็นว่ารถไถเนี่ย
บรรทุกร่างของลุงบุญชูออกจากฟาร์มหมู
ตำรวจเกาหลีนะเขาแกะรอยไปจนเจอร่างของลุงบุญชูอะ
เจ้าของฟาร์มบอกแบบนี้สารภาพนะ
ว่าไปเจอลุงบุญชูเสียชีวิตอยู่ในที่พัก
แล้วตอนนั้นเจ้าของฟาร์มหมูเองกลัวความผิด
ทำยังไงดีอะเอาศพใส่รถไถ
แล้วก็ไปทิ้งไว้ที่เชิงเขาค่ะ
นี่ไงก็เลยไปเจอศพลุงบุญชูอยู่ที่ภูเขา
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องของการทิ้งศพนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบทรัพย์สินของลุงเนี่ย

มือถือของลุงสองเครื่องหายไป
บ่แม่นเลา เขา เขา ทุบลูกเลา ติ เงิน อีกสอง ล้านวอนอัน นี้ก็หายไป
นี่คาดว่าเงินจำนวนนี้จะเป็นเงินที่ลุงน่ะ
เตรียมไว้จะเป็นค่าตั๋วจะกลับไทยค่ะ
ลองฟังคุณฟาริดาคนไทยในเกาหลีใต้ที่ช่วยตามหาหน่อยค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดวันที่หนึ่งก็ติดต่อไม่ได้วันที่สองก็ติดต่อไม่ได้
เมียแกก็เลยก็เลยแบบว่าติดต่อมาทางน้องโต้งว่าช่วยไปดูหน่อย

พอไปถึงแล้วเท่าแก่ก็พูดเหมือนประมาณว่าไม่อยู่ไม่มีหนีไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยเหมือนมีพิรุษเพราะว่าแกจะกลับบ้านเดือนหน้าอยู่แล้วไงคะ
พอไปแจ้งความตำรวจเขาก็เลยพามาดูที่โรงงานนะคะ
เกือบห้าโมงแหละอยู่รอจนรถรถพยาบาลรถอะไรมาแล้ว
ทีนี้เขาน่าจะเห็นศพแล้วแหละเขาก็เลยแบบลงมา
แล้วเขาก็เลยบอกให้พวกพี่กลับไปก่อน
นี่ค่ะเป็นข้อมูลจากสาวไทยที่อยู่ที่เกาหลีใต้
ทีนี้เรามาคุยกับกับภรรยาของลุงบุญชูอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
ก็คือคุณป้ามะลิประวะเสนังนะคะ
บอกแบบนี้บอกว่าจริงที่ครอบครัวก็ยากจนนะ
แล้วลุงบุญชูต้องการหาเงินใช้หนี้
ก็เลยไปเกาหลีใต้นี่ไปตั้งแต่แปดเมษาปีห้าห้าแล้ว

แล้วก็ลักลอบทำงานเป็นผีน้อย

หน้าที่ของลุงบุญชูสามีเนี่ยนะ
ก็คือให้อาหารหมูตักขี้หมูเอาขี้หมูไปตาก

ได้เงินถ้าเกิดเป็นเงินวอนก็คือหนึ่งล้านแปดแสนวอน
คิดเป็นเงินไทยก็ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ
ใช่จะส่งเงินมาให้คุณป้าที่ไทยเนี่ยนะ
ทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดของทุกเดือนเลย
แล้วสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ เอาจริงคุณผู้ชม
ลุงบุญชูทำทุกอย่างแบบนี้ตลอดสิบเอ็ดปี
คืออะไรบ้างล่ะสิบโมงตามเวลาไทยเนี่ยนะ

เพราะว่าตรงกับเวลาพักเที่ยงที่เกาหลีพอดี
หลังจากนั้นพอเลิกงานตอนเย็นเนี่ยโทรหาอีกรอบนึง

อะ สิบโมงโทรเลิกงานโทร
แล้วพอหายไปคุณป้าก็บอกว่ามันผิดสังเกตแล้ว
พยายามโทรหาแล้วก็บอกให้ญาติช่วยตามหาหน่อย
แล้วรายได้ที่ลุงบุญชูหาได้
แต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วก็ส่งกลับไทยเนี่ยนะคะ
ทุกเดือนเนี่ยจะส่งมาเดือนละประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน นะ
ลุงได้เงินเดือนนึงนี้สี่หมื่นแปดนะ
แปลว่าลุงเก็บไว้ใช้เหมือนกับเป็นหนึ่งหมื่นบาทไทยค่ะคุณผู้ชม
แล้วถ้าเกิดว่าคิดไปตั้งแต่ปี ห้าห้า
เดือนหนึ่งสามหมื่นแปดใช่ไหม
โอ้โหจนถึงที่ส่งกลับมาตอนนี้สี่ล้านกว่าแล้วนะคะ
ทำให้ครอบครัวเองอยู่ดีกินดีขึ้น
แล้วจู่ ลุงมา หายไป เอาจริงๆลุงก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้า อายุเท่าใดคะแม่นี่

คุณป้าบอกแบบนี้ว่ายอมรับแหละ
ว่าสามีเข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายจริง
เมืองไทยไม่มีที่ทำมาหากิน
ทุกวันนี้เอาจริงนะป้ามีทุกอย่างแล้ว

วัวควายหมูที่ดินก็มีบ้านก็มีรถก็มี
คนในหมู่บ้านที่ไปทำงานกันฐานะก็ดีขึ้น
แล้วลุงไม่เคยไม่เคยบอกถึงความยากลำบาก
ในการไปทำงานที่เกาหลีใต้เลยนะ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหม
ทุกเสาร์อาทิตย์เลยเมียเจ้าของฟาร์มเนี่ยทำอาหารเลี้ยงประจำเลย
ทีนี้ป้าก็เลยบอกว่า

เขากลัวผิดกฎหมาย

ตำรวจก็จะว่าจ้างคนที่ไม่มีวีใช่ไหม
มันผิดอยู่แล้วเราก็รู้ว่ามันผิดอยู่แล้ว

แต่ที่จริงมันไม่ใช่แกไม่หนี

แกว่า ไม่ไม่ใช่แกแกคง แม่คิดว่าเป็นฆาตกรรมไม่รู้อะไร
นี่ป้าบอกว่าป้าก็เชื่อว่า
สามีเสียชีวิตเองนั่นแหละ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของการนำร่าง
กลับมาประกอบพิธีตามศาสนาเนี่ยนะคะทางสถานทูตไทยในเกาหลีใต้เนี่ย
บอกว่าครอบครัวเตรียมจะเดินทางไปเกาหลีใต้ สิบเอ็ด มีนาคมนี้
เพื่อที่จะรับร่างของคุณลุงกลับไทย
แต่พอรู้ว่ามีค่าดำเนินการ สิบเอ็ด ล้านวอน
คิดเป็นเงินไทยก็สามแสนนะนะครับ
ญาติบอกว่าญาติไม่ได้มีทุนทรัพย์เพียงพอ
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องประสานงาน
เพื่อให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายต่อไปด้วยนะคะ อืม
คุณผู้ชมครับเรื่องของการไปทำงานต่างประเทศ
ถ้าอยากไปจริงโทรไปหนึ่งหกเก้าสี่สายด่วนกรมการจัดหางาน
นะครับไปถามดูซิว่าไอ้งานที่ฉันรู้มาเนี่ยมันมีจริงไหมสอง
ตำแหน่งงานแบบนี้มันได้เงินเท่านี้เท่านั้นจริงไหม

มันเป็นในหน้าจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายไหม
จะได้ไม่ไปแล้วแบบคือไปแล้วโดนลอยแพ้

แล้วเนี่ยป้ามะลิที่บอกว่าคนในหมู่บ้านก็ไปกันตั้งเยอะ

ต้องย้ำนะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะ
คุณผู้ชมที่ไปแล้วแบบจะโอเคจริง
ดังนั้นก็ผ่านกรมการจัดหางาน

เขาให้มาสมัครใจ
คนที่ไปทำงานผิดกฎหมายให้สมัครใจกลับประเทศ ซะ ใช่